นี้นะคะเกิดขึ้นที่ร้านหมูกระทะตบซะจะได้จบจบ
เรื่องนี้เกิดจากเมียตำรวจนะคะคุณผู้ชมฉุนสาวที่เป็นกัปตันเจ้าของร้าน
เหมือนกับกัปตันที่ดูแลร้านหมูกระทะเธอตัดสินใจบุกไปหา
คิดว่าสาวร้านหมูกระทะเป็นชู้กับผัวแล้วก็ลงมือก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
หลักฐานชัดเจนนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้คือเป็นภาพหลักฐานที่เมียตำรวจ
เข้าไปตบกัปตันร้านหมูกระทะค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่ สิบเอ็ด
ที่ผ่านมาผู้หญิงที่โดนทำร้ายคือนางสาวพีนามสมมุติวัยยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
เธอโดนภรรยาตำรวจคนที่ใส่เสื้อสีครีมเนี่ยโอ้โห
หยุมหัวจนคนในร้านหมูกระทะต้องเข้ามาช่วยแบบนี้ คือเหมือนกับต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากการที่ว่า นางสาวพีผู้เสียหายเนี่ย
เธอทำงานในร้านหมูกระทะเสร็จแล้ววันนั้นมีลูกค้าเป็นชายสักประมาณ สามถึงสี่ คนมานั่งกินหมูกระทะ
แล้วก็เรียกนางสาวพีคนที่โดนตบไปนั่งด้วย แล้วผู้ชายในกลุ่มนี้มีการวิดีโอคอลหาเพื่อน
พอปลายสายรับสายก็มีการหันโทรศัพท์มือถือที่มีการวีดีโอคอลมาหาผู้เสียหาย ผู้เสียหายก็เลยยกมือไหว้บอกว่าสวัสดีค่ะ
จากนั้นคุณผู้ชมรู้ไหมคะปลายสายโทรศัพท์ที่มีการวิดีโอคอลไปมันไม่ใช่เพื่อนชายแต่ด้านเป็นเมียของตำรวจที่มานั่งกินหมูกระทะ
สุดท้ายเมียอดทนรนไม่ไหวบุกมาที่ร้านหมูกระทะแล้วถามเธอว่าโทรหาผัวฉันทำไม
จากนั้นเธอก็เลยบอกว่าใครใครโทรไม่ได้โทรผัวพี่เป็นใครจะดูกล้องไหมล่ะ
เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมโดนตบชุดใหญ่หมูกระทะชุดใหญ่สั่งไหมไม่รู้แต่ที่รู้คือโดนตบนัวมากนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุเธอก็กลัวว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมแน่เลย
ตัดสินใจนำหลักฐานนี้เข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วก็มีการลงบันทึกประจำวันไว้
ทีนี้ล่าสุดตำรวจในพื้นที่เมืองนครสวรรค์ได้มีการเรียกปรับตัวคนก่อเหตุ ห้าร้อย บาท
เธอก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหโดนทำร้ายขนาดนี้คือเหมือนกับผู้เสียหาย
ตบโดนทำร้ายจนบาดเจ็บที่บริเวณต้นหูกกหูใบหน้าแขนขา
ที่เปิดภาพให้ผู้สื่อข่าวดูในโทรศัพท์นะคะเธอก็เลยมองว่าเรื่องนี้
กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม ทีนี้ตัวผู้เสียหายบอกอีกว่า
เหมือนกับว่าตัวสามีของคู่กรณีเนี่ยเป็นตำรวจในพื้นที่นครสวรรค์
เธอก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้เมียตำรวจทำร้ายประชาชน
ก็กลัวว่าประชาชนแบบเธอเนี่ยจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยตัดสินใจนำเรื่องนี้ร้องเรียนสื่อมวลชน

อย่างไรก็ตามความคืบหน้าล่าสุดในขณะนี้
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรนครสวรรค์ค่ะ
จะมีการเชิญตัวทั้งสองฝ่ายไปไก่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ